สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันท์พิสิทธิ์มหันต์นะครับคุณผู้ชมครับจับตาเตือนภัยเรายังคงเกาะติดเรื่องของผลกระทบที่เกิดจากอุณหภูมิที่สูงอย่างต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องราวผลกระทบที่ส่งผลเป็นวงกว้างนะครับต่อสถานการณ์ปะการังทำให้ตอนนี้หลายจุดบริเวณ
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางของประเทศนั้น

ปัจจัยตัวสำคัญที่ทำให้อากาศทั่วไทยร้อน
ถึงร้อนจัดในบางพื้นที่ณขณะนี้
ก็เกิดจากการที่บริเวณหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องมาจากความ
ร้อน หรือว่าหย่อมความร้อนยังคงแผ่ปกคลุมบริเวณทางตอนบนจนถึงตอนกลางอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ความร้อนนั้นสะสมติดต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานาน
ในขณะเดียวกันบริเวณท้องทะเลครับก็มีการหอบเอาความชื้น
ปกกลุ่มบริเวณพื้นที่ที่ติดกับชายฝั่ง
ไม่ว่าจะเป็นบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนบนภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออก

โดยพัดพามาพร้อมกับกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
นอกจากจะทำให้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองแล้ว
ยังคงมีโอกาสทำให้เกิดอากาศที่ร้อนอบอ้าวในหลายพื้นที่
วันนี้ครับอุณหภูมิไต่ระดับอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง องศาเซลเซียตในช่วงกลางวัน
พรุ่งนี้มีลุ้นว่าอุณหภูมินั้นอาจจะไต่ไปอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม องศาเซลเซียสในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนล่างภาคกลางตอนบนภาคอีสานตอนบน
รวมไปถึงบริเวณตามแนวกลางประเทศ
ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ต้องระวังเป็นพิเศษ
แน่นอนครับสภาพอากาศที่ร้อนแบบนี้ส่งผลต่อสุขภาพร่างกายโดยเฉพาะผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆครับ

คุณผู้ชมทราบไหมครับว่าอากาศที่ร้อนขึ้นแบบนี้นั้นส่งผลแน่นอนครับต่อการกำเริบของโรคไมเกรน
มีการศึกษานะครับว่า อุณหภูมิที่ร้อนขึ้นทุกๆห้าองศาเซลเซียสก็จะทำให้มีอาการไมเกรนเนี่ยครับกำเริบขึ้นได้ถึง
เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากหลอดเลือดแดงในสมองเกิดการบีบตัวแล้วก็คลายตัวมากกว่าปกติทำให้มีอาการปวดศีรษะอย่างรุนแรง
ยิ่งทำงานในห้องแอร์แล้วออกไปเจออากาศที่ร้อน ยิ่งทำให้อาการไมเกรนนั้นกำเริบมากยิ่งขึ้นนะครับ
วิธีป้องกันก็คือดื่มน้ำเย็นครับคลายร้อนนอนหลับตานิ่งสักพักหนึ่งนะครับ
แต่ถ้าหากอาการอ่อนเพลียที่เกิดจากการออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นระยะเวลานานสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการขาดน้ำนั่นเอง
จะรู้ได้อย่างไรว่าร่างกายขาดน้ำให้สังเกตจากปัสสาวะนะครับถ้าหากปัสสาวะมีสีเหลืองเข้มแล้วก็มีกลิ่นฉุน
นั่นแหละครับคืออาการขาดน้ำควรที่จะจิบน้ำเปล่าวันละประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรนะครับ
ค่อยจิบนะครับอย่าจิบทีเดียวหมดนะครับ
อย่างที่สองเนี่ยนะครับอาการคลายร้อนแบบสุดคั่วแบบนี้เนี่ยนะครับถือว่าเสี่ยงต่อการเกิดอาการชักเช่นเดียวกัน
เพราะว่าอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันทำให้ร่างกายปรับตัวไม่ทันนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นตามมาอาจจะเกิดการเป็นหวัดเจ็บคอหรือว่าอาจจะเป็นไข้ได้
นี่คืออาการต่างๆนะครับรวมไปถึงการปรับตัวของร่างกายเพื่อที่จะต้องรับมือกับอุณหภูมิที่ไต่ระดับสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
สิ่งสำคัญก็คืองดทำกิจกรรมกลางแจ้งเป็นระยะเวลานานเกษตรกรควรที่จะสวมใส่เครื่องแต่งกายให้เหมาะสม
นี่คือเรื่องราวต่างที่เรานำมาย้ำเตือนกันในค่ำคืนนี้นะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ